ต่อค่ะเมื่อวานนี้ฟ้าผ่าลงที่ตึกแกรมมี่อย่างที่ทราบกันนะคะ

นะคะโอ้โหโดนปลดกันมากมาย เราก็ตก

แต่อันอื่นเนี่ยน่าจะเป็นฟรีแลนซ์ไปนะคะตาม ข่าว คือ ไม่ได้คืนช่องนะ
แต่ว่ายุบ ปลดคนเยอะมากนะคะ รวมไปถึงเรื่องตั๋วที่แบบโดนโกงไป ยี่สิบ กว่าล้าน

ยังไม่คืบหน้าแต่ก็เข้าใจคุณตำรวจเขาเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการที่แบบรวบรวมหลักฐานอยู่
แต่ว่าส่วนทางเราอะไรอย่างนี้เราก็จะตามที่ถามตำรวจที่เจ้าของคดีค่ะว่าตกลงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เนื่องจากว่าผู้เสียหายมันสองร้อยกว่าคนนะคะเขาก็ต้องเรียกแต่ละคนมา
เขาแบ่งเป็นสองกรุ๊ปก็คือคนที่แบบว่าถึงวันบินแล้วไม่ได้ไปก่อน อันนี้ค่ะก็คือว่าจะโดนจะทำคดีตรงนี้ก่อน
และคนที่จ่ายเงินไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถึงวันบินก็จะเป็นอีกกรุ๊ปนึงมันสดใหม่เลยก็
ก็เป็นไปตามที่เขาแจ้งมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คือแต่ละคนก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองกันอยู่
ดาด้าไม่โดนดีดนิ้วนะคะเพราะว่าเป็นทีมบันเทิง
ทีมบันเทิงแยกคนละพาร์ทกัน

ยังอยู่เจอกันได้ที่แบบรายการบันเทิง
ก็ให้กำลังใจในวงการสื่อสารมวลชนอาชีพอย่างพวกเราด้วยก็แล้วกันนะคะ

แต่เชื่อว่าเดี๋ยวพออันนี้มันก็เหมือนฝุ่นตลบอีกครั้งหนึ่ง
แต่พอหลังจากนี้เดี๋ยวเชื่อว่าทิศทางแต่ละคนเดี๋ยวจะมีที่ไป
แล้วก็แบบลงตัวทุกอย่างมันคงลงตัวได้
นะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ

ตึกแกมมี่เมื่อวานนี้ไปเจอน้องเจ
อีกหนึ่งสาวนะคะเจมส์เนี่ย
เจมส์แฟนเขานะคะแล้วก็โฟกัสจิรกุลเนี่ยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสาวที่ไปเกาหลีมาไปพบแพทย์แล้วค่ะ

เห็นว่าไปผ่าตัดดูดไขมันช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง

อัปเดตความสวยความงามของแฟนสาวสักหน่อย
แฟรินไปทำสวยมาขนาดนี้จะหึงมากน้อยแค่ไหนไปฟังเลยค่ะ
เหมือนได้แฟนใหม่แฟนคนเก่าเลยไม่เหมือนไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
น้องเขาไม่ได้ทำอะไรเยอะน้องเขาแค่ดูดไขมันตรงส่วนขานิดหน่อยเอง
อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าอย่างอื่นก็ปกติไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย
เขาปรึกษาบอกว่าเนี่ยทำดีไหมผมก็แบบว่าเอาที่เธอสบายใจเลย
อะไรอย่างนี้เพราะผมก็โอเคอยู่แล้วผู้ชายนะสบายมีแฟนก็ไม่คิดอะไรเยอะ
ตอนนี้ก็ไม่ห่วงครับผมไม่ได้ห่วงเลย
ครับผมแต่แบบว่าก็น่ารักดีก็ดีครับน้องเขาแบบมีชีวิตชีวาเขาผอม

แล้วคู่นี้เขาดูคบกันแบบจริงจังด้วยนะครับ
เลยถามมาหน่อยว่าเออมีแพลนแต่งงแต่งงานไหม

หมุดหรือว่าปักอะไรเป็นจริงเป็นจัง
คือยังอยู่ในวัยที่แบบว่าเราสองคนยังอยากทำงาน

คนรอบข้างบอกนี่ยังไงเอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไง

นางก็บอกว่านางไม่มีเวลาเจอชินเลยชินงานเยอะมาก

ออกกำลังกายส่องกระจกเจอหน้าตัวเองตกใจ

กลัวมากเห็นในกล้องตกใจเลยพี่

ใช่เพราะเราก็ติดฟิตเน็ตติดจริง
แล้วพอเราเล่นไปเรื่อยแบบเอ๊ะมันไม่ใช่ละ
แต่ก่อนนานมากจนช่วงผอมแรก
คือเคยลงไปสามสิบเก้า สามสิบเก้าคือผอมมากนะพี่
คือตอนนั้นเนื้อติดกระดูกจริงยอมรับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้
อันนั้นคนทักเรายอมรับนะ

แล้วก็เลยแบบจึ๊กไหมจึ๊ก
ผู้หญิงเราเนาะอ้วนก็ปัญหาผอมก็ปัญหา
นะคะมารอลุ้นหวยกันดีกว่า